มันต้องเลิกพูดที่ทีแล้วนะครับเพราะว่า
ไม่รู้จะทำไปทำไมไม่มีมูลเหตุจูงใจให้ทำนะครับ
นะแล้วก็เอ่อวันนี้ผมก็เก็บเนื้อเก็บตัวเป็นปีแล้วนะครับนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งต่างเนี่ยที่ผมถูกกระทำได้รับเนี่ย
มันมันมากพอแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งก็ต้องเรียกว่ามันไม่มีมูลเหตุจูงใจอะไร
ผมไปทำแบบนี้นะครับนะก็ต้องเรียนว่าแต่ว่าประเด็นที่เรื่องที่ผมสงสัยเนี่ย
ผมมีข้อมูลของผมเองนะครับนะส่วนการทำงานตำรวจเป็นเป็นเรื่องของตำรวจนะครับ
เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเมื่อมาทำกับผมเนี่ยนะครับนั่นมันมันมันมันต้องไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว
เพราะว่าในเมื่อตนเองเป็นผู้รักษากฎหมายนะครับผมไม่เอ่ยชื่อใครนะครับ
มันต้องทำตัวเป็นเยี่ยงอย่างเป็นแบบอย่างกับประชาชนให้ประชาชนก็ศรัทธานะ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ยังคงเดินหน้าต่อไปนะคะ
แล้วก็ยังเป็นสิ่ง จะว่าสงสัยนะสงสัยแน่
แต่ว่าคำให้สัมภาษณ์ของบิ๊กโจ๊กหรือที่เราติดปากกันตั้งแต่ตำแหน่งเดิมเนี่ยนะคะ
โจ๊กที่ว่านี้เนี่ยเป็นการให้สัมภาษณ์ที่มีความชัดเจนตั้งแต่หลังจากเกิดเหตุ
แล้วก็เป็นการให้สัมภาษณ์นักข่าวที่ ให้ข้อมูลในทิศทางที่ชัดเจนแล้วก็ทำงานไม่ได้ยากเลยนะคะ
กับตำรวจเองแล้วก็แม้กระทั่งนักข่าวถ้าจะตามประเด็นต่อแต่ว่าแต่ว่า
แต่ว่าเดี๋ยวคงต้องถามกันในรายละเอียดว่าเอ๊ะทำไมถึงปักใจว่าเป็นเรื่องนี้
ซึ่งเจ้าตัวยืนยันตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่ารู้อยู่แล้ว
ก่อนหน้านี้มีสัญญาณอยู่แล้วมีคนเตือนอยู่แล้ว
แล้วเทียบกับเรื่องอื่นในชีวิตตอนนี้ไม่ได้มีเรื่องอื่นอีกแล้ว
วันนี้เราจะคุยกันสองท่านนะคะสองท่านที่ท่านหนึ่งเรานัดไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
อีกท่านหนึ่งเรานัดหลังรายการเมื่อวานนี้เลยนะคะ
ท่านแรกค่ะที่ปรึกษาพิเศษสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
และเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด

ค่ะ กระอักกระอ่วนในการถามพอสมควร

เนี่ยรู้อยู่ในใจอยู่แล้วนะครับว่าเป็นใครนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราอย่างว่าเราเป็นอดีตตำรวจเก่านะครับ
เพราะฉะนั้นใครจะทำอะไรเราเราต้องมีข้อมูลนะฮะแต่ผมจะไประบุชื่อเสียงมันไม่ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องให้สื่อเนี่ยไปพิสูจน์เอาไปติดตามเอาผมผมพูดเป็นประเด็นอย่างเงี้ย
เพื่อจะให้สื่อง่ายในการไปติดตามนะครับ และอีกอย่างหนึ่งในการ ที่ผมฟันธงไปเลยเนี่ยนะครับนะผมไม่ได้ว่าจะไป กลั่นแกล้งใครหรือไปพูดให้ใครเสียหายนะครับ
นะเพราะฉะนั้นผมมีข้อมูลมีเรื่องราวมีอะไรมาก่อนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าผมจะมีคนเกลียดแค่ไหนคนรักแค่ไหนนะครับนะผมก็เรียนว่าในการทำงานที่ผ่านมา ค่ะ
ไม่ว่าผมจะไปจับคดีอะไรใครเสียหายใครรับประโยชน์ใครเสียประโยชน์แล้วแต่นะครับนะผมยอมรับนะแต่ว่าในการทำงานผมเนี่ยผมบังคับใช้กฎหมายตามอำนาจหน้าที่นะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นทุกคดีที่ผมจับถ้าเขาไม่พอใจเนี่ยส่วนมากไปฟ้องกลับผมฟ้องศาลอาญาทั้งนั้น
ผมอย่างนั้นไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นในการจับกลุ่มหรือ
การทำหน้าที่ที่ผ่านมานะครับนะผม ทุกคนก็ยอมรับในกฎิกาว่า
เราเนี่ยทำโดยไม่ได้ไป กันแกล้งเขาเราทำไปตามอำนาจหน้าที่
ของเราจริงจริงนะครับนะเพราะฉะนั้นจะเป็นเหตุว่าผมเรื่องประเด็น
เรื่องขัดแย้งจากการทำงานที่ผ่านมาหรือว่าเรื่องชู้สาวเรื่อง
สาวยิ่งไม่มีใหญ่เพราะว่าผมผมไม่ได้ไปมีเรื่องชู้สาว
ใครและสองเรื่องธุรกิจนะครับผมยิ่งเป็นศูนย์เลยนะฮะเพราะว่า
ทุกวันนี้รับราชการทำงานประจำอย่างเดียวนะครับก็เป็นข้าราชการ
คือว่าเพื่อให้ทิศทางในการสืบสาว
มันง่ายขึ้นอย่างน้อยก็สื่อมวลชนก็ทำงานง่ายขึ้นครับแต่ทีนี้
เรียนเข้าใจถูกไหมว่ารองโจ๊กกำลังจะบอกว่าตัวรองโจ๊กเองอะ
มั่นใจและรู้แล้วว่าเป็นใคร เพียงแต่ว่าท่านจะไม่ใช่คนที่จะบอกออกมาว่าเป็นใคร
คนที่จะบอกได้ว่าใช่ตรงกับที่ท่านคิดไว้หรือไม่คือตำรวจ ถูกต้องครับ
วันนี้คุยกันประมาณสักชั่วโมงหนึ่งที่สอนอบังรักษ์ ความมั่นใจที่เอาเข้าไปคุยกันชั่วโมงหนึ่งเนี่ย ครับ
ในห้องนั้นเนี่ยเขาเห็นทิศทางเดียวกันไหมคะ เอาเอาคำถามนี้ก่อนอะ
ก็ทิศทางเขาอย่างนี้ฮะคือวันนี้ผมให้การกับท่านรองวิราชัยนะ
พนักงานสอบสวนเพราะฉะนั้นวันนี้เขาไม่ได้บอกผมหรอกครับว่าเขาจะเห็นเหมือนผมหรืออะไร
เพราะว่าเขาก็ต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับนะฮะแต่เพียงแต่ว่า
เราเป็นผู้ถูกกระทำนะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะให้ข้อมูลในส่วนที่เรามีข้อมูลอยู่ได้
ค่ะนะฮะว่าข้อมูลเราเริ่มตั้งแต่อะไรเริ่มตั้งแต่เช่นเอ่อตั้งแต่เรามีเหตุนะครับ
ก็มีการ มีการจะนัดผมไปเจรจาบ้างมีการติดต่อผ่านผู้ใหญ่ที่ผมเคารพ
มีการติดต่อเพื่อนฝูงให้ผมไปเจรจาเมื่อผมไม่ไปพูดคุยนะครับ
เมื่อผมไปพูดคุยเมื่อผมไม่ไปพูดคุยก็เอาผมไปด่าว่าตามที่ต่างนะครับ
นะเวลามีการประชุมนโยบายต่างๆนะถึงแม้ไม่ระบุชื่อก็รู้ว่านะ
เป็นใครเหมือนกันเหมือนเหมือนเหมือนผมเนี่ยผมไม่ระบุชื่อก็รู้ว่าเป็นใคร
ถูกไหมครับเหมือนกันเหมือนที่เอ่อไปประชุมมอบนโยบายบางทีไปประชุมเอ่อ
นโยบายชั่วโมงกว่าไม่มีนโยบายเลยมีแต่ด่าผมอย่างเดียว นะครับแต่
แต่ไม่ระบุชื่อว่าเป็นโจ๊กเขาก็รู้ตำรวจเขาก็รู้ว่าเป็นโจ๊ก
แค่นั้นค่ะเหล่านี้ก็คือความขัดแย้งที่มีมาตลอดเวลานะครับนะฮะ
ตอนตอนที่คุยอยู่ในห้องประชุมที่มีรองวิราชัยอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ
คงจะตรงกว่านี้คงจะเปิดกว่านี้เยอะเวลาออกรายการหรือว่าบอกนักข่าว
คำถามคือว่าทางฝั่งผู้ที่ทำหน้าที่สอบสวนเองเนี่ย
เขาได้ข้อมูลคืบหน้าอะไรบอกกับเราได้บ้างว่าหลังจากโดนยิงค่ำนั้น
ถึงเที่ยงนี้ที่คุยกันเขารู้ไหมว่าเป็นใครอย่างน้อยมือปืน
หรืออย่างน้อยพอจะบอกได้ไหมว่าเป็นกลุ่มไหนหรืออย่างน้อยได้อะไรเพิ่มเติมยังคะ

นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่รองโจ๊กออกมา ก็ก็ออกมาแม้จะว่ากึ่งติง
ก็ไม่ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรแต่แบบเอ๊ะทำไมสามวันแล้วใช่ไหม

ท่านไม่ได้บอกชื่อว่าเป็นใครแต่ที่ฉันอ่านข่าว

คือพบตรคำถามก่อนคำถาม
ถ้าสิ่งที่ที่ฉันนึกมันถูกสมมุตินะคะถ้ามันถูก

คือเอ่ออย่างนี้นะครับผม

แต่ทีนี้ว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ย

วันนี้มันบิดเบือนมามากแล้วนะครับนะ
วันนี้ไปบีดเบือนให้ประชาชนเขา

นักข่าวถูกยิงรถนะครับ
วันนี้สองปีแล้วยังจับคนร้ายไม่ได้นะครับ

เหมือนกันวันนี้เมื่อผมถูกยิงรถเหมือนกัน

วันนี้อย่านึกว่า ทำอะไรแล้วใครจะไม่รู้นะครับ
เพราะฉะนั้นเพียงแต่ว่า

เพราะว่าอยู่ใน การเป็น สถานะที่อยู่ภายใต้อำนาจนะครับนะ
แต่อย่าลืมว่าอำนาจมันมีวันมีแล้วก็มีวันหมดไปนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกอย่างเนี่ยมันต้องรอเวลานะครับ
ในจังหวะนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะคือ
งานของตำรวจจะหนักมากนะคะคุณผู้ชม

ที่ฉันพูดแบบตรงไปตรงมาคือปปชด้วย
คือหลังจากที่มีเหตุยิงในค่ำวันนั้นเนี่ยนะคะ

โครงการที่ว่านี้อยู่ในมือปปชอยู่แล้ว

แต่ว่ามันไม่ได้กินพื้นที่สื่อที่คนรับรู้

คือโครงการเราเรียกภาษาทับศัพท์นะคะ
กับรถยนต์ไฟฟ้าตรวจการอัจฉริยะ
โครงการนี้เป็นโครงการที่บริษัทเอกชนรายเดียว

ทีนี้ในส่วนของเอกชนที่รับงานเนี่ยนะคะณตอนนี้มีการฟ้องกลับ รองโจ๊กยังคะ
ไม่มีครับเพราะว่าคือผมทำตามระเบียบขั้นตอนนะครับครับ
ในส่วนของเอกสารที่ได้มานะคะส่วนของทนายสิทธาเนี่ย
เอกสารที่ยื่นให้ปปช รวบเลยสำหรับสองโครงการนี้
ในการส่งปปชตรวจสอบนะคะเอ่อสองโครงการที่ว่าหนึ่งโครงการ
คือโครงการไบโอเมทิกซ์เนี่ยคือเลยกำหนดส่งมอบ ใช่ไหมคะ ใช่ครับ
มอบล่าช้า อ่าแล้วก็มีการขยายสัญญาด้วย แล้วเลยเยอะ อ่า
ในขณะที่รถไฟฟ้าตรวจการอัจฉริยะเนี่ย ใช้งานไม่ได้จริงแล้วก็เหมือนกับเหมือนกับ
อะไรอะ องค์ประกอบที่ต้องใช้เนี่ยในที่สำนักงานสตชเอง
ก็ยังไม่ได้เตรียมไว้เพื่อใช้กับโครงการนี้ ใช่มันได้ลดลดไอ้อัจฉริยะ
เนี่ยนะครับมันมีอยู่สองอันก็คือมันเป็นรถไฟฟ้าซึ่งมันจะต้องมี
ปลั๊กอินแต่ตามต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่มี แล้วก็ระบบของมันเนี่ย อืม
ก็คือสเปคสูงใช้ Wi-Fi ได้ตลอดนะครับ
แต่ว่าถามว่าวิ่งจริงๆมันมี Wi-Fi ตลอดไหมครับเอาในกรุงเทพมันก็
ไม่ตลอดแล้วนะครับยิ่งต่างจังหวัดไม่ต้องพูดถึงเลย
คือโครงการนี้มัน ต้องทำกันขนาดนี้เลยหรือ
ถ้าเราคิดว่ามันเกี่ยวคือโครงการนี้มันยังไง

แต่ว่ามันใหญ่ขนาดต้องแบบให้เป็นข่าวขนาดนี้
แล้วคนไปตามสาวถึงคนสั่งการอะไรเลยเหรอ?
มันเป็น สองพัน ล้านมันก็ไม่ใช่น้อยนะครับมันเป็นภาษีประชาชน
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมันไม่สามารถจะใช้งานได้นะครับ
ระบบสารสนเทศของตมได้นะครับ
เมื่อมันใช้ไม่ได้ มันก็เปล่าประโยชน์ในการเสียเงินไป
แล้วเท่าที่ทราบมาภายหลังเนี่ยมันมีการขยายวงเงิน
เพื่อที่จะรับสินค้ามาเพิ่มอีกนะครับแล้วเอาไปเอาไปตั้งในในจุดที่มันไม่ได้เป็น
จุดผ่านแดนหรือว่าอะไรที่ตมเขาต้องใช้จริงๆอะครับ
อันนี้สองพันล้าน ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ทนายตั้มยื่นเข้าไปเหมือนกัน ใช่ครับ

ล้านเอ่อสองโครงการนี้เนี่ยนะคะตอนจังหวะที่ยื่นเข้าไปอะ
คิดไหมว่าสมมุตินะถ้าเราเชื่อว่าข้อสงสัยเป็นจริง
คือเกี่ยวกับการไปให้ข้อมูลปปชเกี่ยวกับโครงการนี้จริง
คือตอนนั้นที่ยังคิดไหมว่าเรื่องจะใหญ่มาถึงขนาดนี้ ไม่ก็จริงจริงก็รู้ว่าเรื่องใหญ่นะครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็เกี่ยวกับผู้ที่มีอำนาจนะครับ
ก็แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะมีถึงก็เกิดเหตุมีการยิงกันแบบนี้นะครับ
คิดว่ามีการตรวจสอบตอนที่ผมไปยื่นเนี่ยผมก็ร้องให้ปปชเนี่ยมีการตรวจสอบนะครับ
ตอนนั้นก็ยังไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใครอะไรยังไงบ้างนะครับ
ตอนแรกยังคิดว่าทางท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเลย
เพราะว่าท่านเป็นผู้บัญชาการตมในตอนนั้น
ก็จริงก็ไม่น่ามานั่งรายการพร้อมกันได้เลยเนอะ

เพราะว่าความเข้าใจตอนนั้นคือคิดว่าเกี่ยวเนื่องจากตำแหน่ง
ตำแหน่งครับแล้วแล้วพอตอนหลังเนี่ยเราเราได้ข้อมูลมาอ่า

แล้วก็มีประชาชนแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยส่งข้อมูลมาให้
พอส่งข้อมูลมาให้มันมีเอกสารอยู่ฉบับหนึ่งนะครับ
ที่เป็นหนังสือยับยั้งโครงการขอบอกเลิกสัญญา
ที่ท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับส่งให้ท่านผบตร.
ตอนนั้นเนี่ยเราถึงบางอ้อว่าอ๋อจริงแล้วเขาเป็นคนยับยั้งโครงการ
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอันนี้ผมยังรู้สึกผิดอยู่เลยนะครับ
คือเอาอย่างนี้นะคะคือสองโครงการที่ว่านี้เนี่ย
ฉันเข้าใจถูกไหมคือถ้า เอาเอาแบบไม่อ่านเอกสารภาษากฎหมายนะ
ความหมายของสองโครงการนี้คนที่ถูกตรวจสอบคือ

เอ่อเป็นโครงการของสำนักงานแห่งชาติแต่ว่า
ภายหลังเนี่ยผมได้ยื่นระบุตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องไปสี่คน นะครับ
ให้ให้มีการตรวจสอบสี่คนนี้เลย นะครับ ก็ บอก ได้เลยไหม
จะบอกเลยเหรอ ก็เอาเอาคนแรกครับคนที่อนุมัติโครงการ
นะครับคนที่สองก็เป็นผู้บัญชาการที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ส่งกำลังบำรุงนะครับแล้วก็คนที่สามกับคนที่สี่เนี่ย
เพราะว่าไอ้สัญญาเนี่ยมันครบงวดสุดท้ายงวดที่หกเนี่ย
เมื่อตอนพฤษภาปีที่แล้วนะครับทีนี้พอมันหมดครบสัญญาเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถจะส่งมอบงานได้ได้ทันเนี่ยนะครับ
เขาจะต้องเสียค่าปรับนะครับวันละห้าล้านบาท
แต่ปรากฏว่ารัฐเนี่ยดันไปขยายเวลาให้เอกชน
ทำให้เราไม่ได้รับเงินค่าปรับวันละห้าล้านบาท
ผมถึงต้องแถมสองคนนี้ไปด้วยนะครับให้ปปชไม่มีการตรวจสอบ
ไม่รู้หรอกว่าสี่คนนี้จะผิดหรือถูกยังไงนะครับ
เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยปปชก็ต้อง ไต่สวนดูว่ามีมูลไหมนะครับ

เป็นเรื่องที่อยู่ในปปชอยู่แล้ว แล้วก็พอมีเรื่องคดีนี้เข้าไปแล้วด้วยเนี่ยเดี๋ยวมันจะโดนสาวแน่ๆสองโครงการที่ว่าครับผม
มาถึงบันทึกข้อความที่ทนายตั้มบอกนะคะเอางี้นะคะดิฉันยังยังคงลักษณะเดิมดิฉันจะถามทุกอย่าง
ที่สงสัยสบายใจแค่ไหนแค่นั้นได้ครับมันมีบันทึกข้อความที่มีลายเซ็น
สมัยที่ยังเป็นผบตมอยู่นะคะแล้วก็เนี่ยค่ะบันทึกข้อความที่ว่าที่ทนายตั้มพูดถึง
ก็คือการ เรื่องพิจารณาใช้สิทธิ์บอกยกเลิกสัญญาแล้วก็เนี่ยนะคะเขียน เขียนบรรยาย
แล้วทั้งหมดเนี่ยก็ต้องเซ็นด้วยลายเซ็นของรองโจ๊กนั่นแหละ ใช่ไหมคะ ใช่ครับ
และทีนี้ในเอกสารที่มีเอกสารออกมาเนี่ย มีลายเซ็น มีลายเซ็นท่านจักรทิพย์ด้วย
ความหมายแปลว่าอะไรคะเอกสารร้องไปแล้วมีลายเซ็นผบตรแปลว่าอะไรคะ
ผมต้องทำหนังสือเรียนผบตรเพราะท่านเป็นเป็นผู้อนุมัติ ท่านเป็นผู้อนุมัติโครงการนะครับ
แต่เงินเนี่ยมันเป็นเงินของตมนะฮะคือคือเงินเนี่ยมันเป็นเงินของตม ของหน่วยงานนี้ของหน่วยงานนี้ ของงบหน่วยงานนี้
ทองเป็นงบหน่วยงานนี้แต่แต่ สำนักตำรวจแห่งชาติเนี่ยให้โอนงบเนี้ยไปให้สำนักตำรวจแห่งชาติเป็นคน จัดหาเอง
เป็นคนซื้อเองว่างั้นเถอะนะครับนะโดยที่ไม่ให้ตมเป็นคนซื้อเองนะครับ
นะเพราะฉะนั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เลยให้โอนงบเนี้ยไปให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นคนจัดหาเองว่างั้นเถอะนะครับ
แต่ทีนี้ว่าผมเนี่ยเมื่อผมเข้ามานั่งแล้วนะครับนะ สามผู้จัดการที่ผ่าน ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เห็นแล้วว่า มันมีปัญหา
ผมก็พยายามนัดมาคุยหลายรอบแล้วนะครับก่อนที่จะมีหนังสือนี่ไม่ใช่ผมไม่นัดมาคุยนะครับนะ
เช่นงวดแรกช้าไปร้อยกว่าวันงวดสองช้าไปอีกร้อยกว่าวันงวดสามไม่สามารถส่งงานได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ
แล้วก็ ระบบเนี่ยก็ไม่สามารถทำงานได้เช่นอย่างว่าระบบมีสามสิบข้อนะฮะแต่ทำงานได้แค่สองข้ออย่างนี้นะครับ
อย่างเงี้ยผมผมรับไม่ได้หรอกนะครับนะเพราะว่าเราเป็นหน่วยใช้ นะครับนะเราเราเป็นหน่วยต้องใช้เครื่องมือเหล่านี้ไม่งั้นลูกน้องผมก็แย่เลยครับ
ฉะนั้นก็เลยในฐานะที่เป็นคนทำงานตมเนี่ยนะคะก็เลยเสนอขึ้นไป
ผมก็เลยมีหนังสือถึงพบตรว่า ขอยกเลิกการจัดหาในครั้งนี้ขอยกเลิกสัญญากับบริษัทในครั้งนี้
แต่ว่า ส่วนแต่ผมไม่ได้หมายว่าจะยกเลิกโครงการนี้นะครับแต่ส่วนจะไปจัดหาใหม่ก็ต้องหาบริษัทที่ทำงานได้มา
เพราะว่าเวลาผมทำไปเนี่ยผมก็หาเรือรองผู้จัดการผมหมดแล้วนะครับ
และอีกอย่างต้องเข้าใจว่าวันนั้นผมเป็นหัวหน้าหน่วยนะครับแล้วอย่าลืมว่าเงินขนาดนี้มันเป็นสมบัติชาติ
ในส่วนของเอกสารที่ส่งไปให้ผบตรได้รับทราบโดยเสนอว่าควรจะยกเลิกสัญญาเอกชนที่ว่านี้

ท่านไหมคะหรือว่าเป็นเฉพาะที่ทนายสิทธาเป็นคนร้อง
ก็ต้องเกี่ยวผมเพราะว่าผมเป็นผู้จัดการนะครับ
คือรถอัจฉริยะเนี่ยเมื่อผมมานั่งเป็นผู้จัดการแล้วเนี่ย
ปปชก็มีสอบถามผมมานะครับ
ว่ามีการใช้งานยังไงความไม่คุ้มค่ายังไง
ผมก็ตอบไปแต่เพียงแต่ว่าร้อยอัจฉริยะเนี่ย
เขาทำมาเสร็จหมดแล้วผมมาเนี่ยผมก็ต้องใช้
เพราะว่าเขาทำรับรถอะไรกันเสร็จหมดแล้วนะครับ
แต่เพียงแต่ว่าเมื่อผมเข้ามาเนี่ยทำให้ผมเห็นความไม่คุ้มค่า
เกิดขึ้นนะครับหนึ่งลูกน้องมีปัญหาอุปสรรคการใช้งานเช่น
ใช้ไฟฟ้าเนี่ยครับนะฮะมันก็วิ่งได้นิดเดียว
ก็ต้องใช้งบประมาณหลวงอยู่ดีก็มันไม่คุ้มค่าทางราชการนะครับ
และอย่าง รถเนี่ยวันนี้อย่าลืมว่าทุกศูนย์ราชการก็ใช้รถโตโยต้าหมด
คันละสี่ล้านกว่ากับรถยุโรปมันคันละล้านหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ
ในโครงการนี้ตอนนี้อยู่ไหนคะวิ่งอยู่ไหนคะ ก็
บางทีก็จอดแล้วก็ไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ก็คือไปเป็นรถนำขบวนบ้างอะไรแบบนี้ครับ
คือวันนี้รถดังกล่าวนี้ไม่ใช่เป็นรถนำขบวนนะฮะรถดังกล่าวต้องเป็นรถตรวจการ
คือไม่ได้ซื้อมาเพื่อนำขบวน ใช่แต่วันนี้เอามาใช้นำขบวน
ถ้าไปดูข้อที่จริงนะครับเช่นเป็นนางขบวนอย่างนู้นอย่างนี้
มันไม่ใช่รถนำขบวนมันเป็นรถที่มีอุปกรณ์ทั้งคันเนี่ยในการที่ใช้ตรวจ
คือจริงแล้วเนี่ยโดยสเปคของรถเนี่ยนะคะในโครงการนี้มันปลุดปราดมันเจ๋งมากถูกไหมคะ ครับ
มันสุดยอดเลยถูกไหมคะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ทำให้มันเป็นไปตามที่ซื้อมา
แล้วเราก็ไม่ได้เหมือนกับตระเตรียมสิ่งที่จะใช้เพื่อให้รถคันนี้ถูกใช้
ก็เลยตรวจสอบอันนี้เข้าไปด้วยทีนี้คุณผู้ชมสองโครงการนี้นะคะ
ที่อธิบายมาทั้งหมดคือต้องทราบที่มาที่ไปเดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมามัน
มันดูไม่ตื่นเต้นใช่ไหมคะมันดูไม่ตื่นเต้นเลยใช่ไหมคะ
คำถามคือว่าแค่นี้จริงอะแค่นี้เลยเหรอแค่นี้ต้องไปทำ
ข่าวให้ใหญ่โตพากันให้สาวไปถึงคนนั้นสาวไปถึงคนนี้

คุณผู้ชมคะเราอยู่ในสายกันกับรักษา
ราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะท่านรองวิราชัยนะคะ
แบบคนตามข่าวนะคะคือว่ามันมีความชัดเจนในคำให้สัมภาษณ์
ของทางรองโจ๊กคือเราเรียกอย่างนี้ตามข่าวนะคะ
ของรองโจ๊กอยู่แล้วนะคะว่าคนที่ทราบคนที่เกี่ยวข้องและอยู่ในลำดับสูงที่สุดของการตรวจสอบของปปชเนี่ยนะคะ
ตำแหน่งคือพบตรคำถามคือว่านี่ข้อมูลตรงกันกับตอนที่ไปคุยกันที่สอนอบางรักไหมคะ
หมายความว่าข้อมูล ค่ะข้อข้อมูลทิศทางของผู้ที่ทางรองโจ๊กเองเนี่ยค่อนข้างจะแน่ใจรู้ตัวว่าเป็นใคร
ข้อมูลไปในทิศทางเดียวกันไหมคะ ครับคือเรียนอย่างนี้นะครับในส่วนของที่ ผมลงไป ตรวจที่เกิดเหตุแล้วก็ทำการ สืบสวนสอบสวน
ร่วมทำการเป็นผู้อำนวยการสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้เพราะว่าผมรักช่วงนี้ผมรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ค่ะท่าน ก็เมื่อมีคดีที่เป็นที่น่าสนใจของพี่น้องประชาชน หรือเป็นคดีที่จะเรียกว่าอุกอาจอย่างเงี้ยก็จะต้องลงไปดู
ทีนี้ในส่วนลงไปดูเนี่ยผมลงไปดูโฟกัสเฉพาะในเรื่องของกรณีที่มีการยิงรถของท่านสุรเชษฐ์เนี่ยนะครับ
ส่วนในเรื่องอื่นที่เป็นคดีอื่นนั้นผมไม่สามารถที่จะไปก้าวล่วงได้นะครับ
แต่ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีนี้เนี่ยผมสามารถที่จะให้ข้อมูลความคืบหน้าได้ครับ
ค่ะความคืบหน้าของคดีนะคะที่ฉันเริ่มจากตัวคนที่มายิงก่อนเลยค่ะตอนนี้ตำรวจรู้แล้วไหมคะว่าเป็นใครหรือว่าใกล้ได้ตัวหรือยังคะ
ครับขณะนี้กำลังสะกดรอยติดตามอยู่นะครับ ว่าเป็นใครนะครับในสองคนนี้แล้วก็มีใครบ้างที่ร่วมขบวนการนี้ด้วย

สองคนนี้เป็นพลเรือนหรือว่าเป็นข้าราชการหรือว่าสามารถระบุได้เลยไหมคะว่าเป็นตำรวจหรือเปล่าคะ
ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นใครครับเพราะว่าเขามีการสวมหมวกกันน็อกทั้งสองคนแล้วก็สวมเสื้อแจ็คเก็ตคลุมคลุมหมดเลยนะตั้งแต่คอลงมานะครับ
แล้วก็ ไม่ได้เห็นร่องรอยว่าเป็นใครนะครับพูดง่ายว่าแต่งชุดเหมือนชาวบ้านธรรมดาเนี่ยนะครับ
ค่ะท่านคะจากที่ท่านได้รับรายงานเนี่ยนะคะตกลงกระสุนปืนที่ใช้เนี่ยเป็นเป็นขนาดเท่าไหร่เป็น ลูกซองหรือเป็นลูกโม่คะ
เพื่อเก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมที่อยู่กับพื้นครับพรุ่งนี้จะได้ทราบหลักฐานเพิ่มเติมครับ
แล้วก็เพื่อจะได้ สรุปให้แน่ชัดว่าเป็นอาวุธปืนชนิดใดกันแน่และเป็นขนาดเท่าใดครับ
ค่ะการการการสืบคดีนี้เนี่ยเป็นการสืบคดีตามปกติเลยเหรอคะ
หรือว่าจริงแล้วข้อมูลในเชิงลึกน่ะรู้กันอยู่แล้วในวงการตำรวจคะ
ครับคดีนี้ผมถือว่าเมื่อมีเหตุเกิดขึ้นผมก็ต้องทำการสืบสวนทั้งก่อนเกิดเหตุ
ขณะเกิดเหตุแล้วก็หลังเกิดเหตุนะครับขณะ นี้เนี่ยผมถือว่าคดีนี้ผมให้ความสำคัญมาก ค่ะ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่ถือว่าอุกอาจนะครับแล้วก็ไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมือง
ถึงแม้ว่าจะไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ หรือว่าไม่ได้ประทุษร้ายเกี่ยวกับคนหรือเนี่ยนะครับ
เข้าใจค่ะ แต่มันก็เป็นเรื่องที่สะเทือนขวัญประชาชน
แล้วก็เรื่องของความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อตำรวจครับดังนั้นต้องคลี่คลายให้เร็วที่สุด
ขณะนี้เนี่ยผมได้แบ่งทีม สืบสวนเนี่ยนะครับให้บกนหกรับผิดชอบการสืบสวนในพื้นที่
บกนห้ารับผิดชอบสืบสวนในบกนห้าทั้งก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุครับ
เพราะว่าเหตุเกิดนั้นคาบเกี่ยวกันสองท้องที่นี้ แ ล้วก็ให้สืบ นครบาลนั้นเป็นผู้ที่เป็นพี่เลี้ยงของทั้งสองบกในการประสานข้อมูลกันขณะนี้ครับ ค่ะ ค่ะ
ผมประชุมกันตลอดเวลาครับเมื่อสักครู่ก็ยังประชุมกันอยู่ครับ
อ๋อท่านเดินทางไปต่างประเทศตั้งแต่ สัปดาห์ที่แล้วแล้วครับ
หลังจากที่เกิดเหตุตั้งแต่คืนนั้นนะคะท่านรองวิราชัยได้มีการแบบรายงานท่านสายตรงเลยไหมคะ

ครับเมื่อมีเหตุเกิดขึ้นผมก็รายงานให้ทราบว่ามีเหตุอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ
ตามปกติวิสัยที่ผมรักษาการราชการแทน
เมื่อมีเหตุเกิดขึ้นก็ต้องรายงานผู้บังคับบัญชาทราบครับ
ค่ะทีนี้ค่ะในส่วนของมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุบ้างค่ะ
คือทางรองโจ๊กเนี่ยให้ข่าวกับนักข่าวไม่ใช่เฉพาะในในรายการนี้นะคะ
คือให้ข่าวกับพี่น้องนักข่าวเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการตรวจสอบสองโครงการ
คำถามคือว่ามูลเหตุจูงใจในส่วนงานที่ตำรวจสืบอยู่ตอนนี้เนี่ยไปถึงไหนแล้วคะ
ครับในเรื่องนี้เนี่ย อันนี้ก็เป็นมูลเหตุจูงใจที่ผู้เสียหายหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ให้ปากคำ
แต่ตำรวจก็ต้องทำการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานว่ามูลเหตุจูงใจเนี่ยมันมีพยานหลักฐานใดมาสนับสนุน
ประเด็นสำคัญก็คือว่าเมื่อได้ตัวคนร้ายเมื่อใดเมื่อนั้นนะครับถึงจะปรากฏมาชัดเจนว่าเหตุเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุใด
ในขณะนี้เนี่ยยังจับกลุ่มคนร้ายไม่ได้ยังไม่ทราบว่าคนร้ายเป็นใครค่ะ
ดังนั้นจะสรุปว่ามูลเหตุจูงใจเป็นเรื่องใดนั้นยังไม่สามารถสรุปได้คงจะเป็นเพียงแนวทางในการสืบสวนเท่านั้นครับ
ค่ะท่านค่ะขอคำถามสุดท้ายที่ฉันถามแบบคนนอกวงการตำรวจอยู่แล้วนะคะ
ก็คือว่าจริงแล้วเรื่องนี้เนี่ยพอเกิดเหตุกับบุคคลอย่างรองโจ๊กเนี่ยนะคะ
คนในวงการตำรวจเนี่ยมองแวบเดียวพอรู้เลยไหมคะ
ในวงการตำรวจกันเองมองแวบเดียวพอรู้เลยไหมคะว่าใครที่จะทำขนาดนี้ได้
ใครที่จะกล้าสั่งขนาดนี้ได้ใครที่ใช้วิธีลักษณะนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับในเรื่องนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความคิดของแต่ละคนนะครับ
แต่ในส่วนของเราเป็นพนักงานสอบสวนนั้นเนี่ย
พนักงานสืบสวนสอบสวนนั้นจะต้อง ดูสมมติฐานในสมมติฐาน
แล้วก็จะเอา เรื่องความคิดส่วนตัวมาใส่ไม่ได้
เพราะในเรื่องนี้จะต้องสืบสวนอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็โปร่งใส
แล้วก็ต้องมีความเป็นธรรมจะบายแอดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่ได้ครับ
ส่วนการสืบสวนไปแล้วผลปรากฏมาอย่างไรก็ต้องสรุปไปอย่างนั้นอย่างตรงไปตรงมาครับ

โจ๊กค่ะเดี๋ยวขอกลับมาเรื่องสืบสวนสอบสวนก่อน

ตำรวจเขารู้กันหมดนะคะตำรวจเขาอาจจะไม่ได้รู้กันหมดก็ได้นะคะ
ครับคือ คืออย่างนี้นะครับ คือเรื่องที่เกิดกับผมนะครับนะ
นะฮะผมเรียนนิดหนึ่งว่าเอ่อเหมือนกรณีเรื่องยิงรถนักข่าวเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ
นะผมก็ต้องเรียนว่านักข่าวก็รู้กันทั้งหมดนะครับนะ
แต่เขาพูดไม่ได้ว่าสาเหตุเกิดจากใครใครเป็นคนสั่งยิงนะครับ
เพราะฉะนั้นเหมือนกันเรื่องของผมเหมือนกันตำรวจคนวงในวงการตำรวจเขารู้นะครับนะว่า
ใครเป็นคนสั่งเรื่องนี้นะครับนะ ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างที่รองโจ๊กบอกว่า
คนในวงการตำรวจเขารู้กันเนี่ยนะคะคำถามต่อไปสมมุติรู้
คนในวงการตำรวจจะหาพยานและหลักฐานได้ไหมคะ ลองลองประเมินให้ฟังอย่างคนที่เคยเป็นตำรวจหน่อยค่ะ
คือคืออย่างนี้นะครับเรื่องนี้ก็ต้องก็ต้องว่าไป
เหมือนที่ผมบอกนะครับนะคือตำรวจเราเนี่ยก็ต้องก็ต้องยึดอยู่กับ
ความเป็นธรรมยึดอยู่กับความดีนะครับ นะเพราะฉะนั้นเอ่อ ค่ะ
ก็ตามเมื่ออยู่กับอำนาจเนี่ยอำนาจไม่มีวันหมดไปนะครับ
สักวันหนึ่งความดีสิ่งพยานหลักฐานมันต้องปรากฏนะครับนะ
ไม่ทำวันนี้ยังไงวันหน้าก็ต้องรู้นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเอ่อ
วันนี้ผมต้องเรียนเลยว่าในเรื่องนี้เนี่ย สิ่งที่ง่ายสุดก็ต้องทำความจริงให้ปรากฏ
แล้วก็ต้องฝากเตือนเลยว่าไอ้เรื่องจับพ่งจับแพ้ต่างต่างเนี่ยเอ่อ
คืออย่าไปทำมันเสียเวลาเปล่านะครับ ไม่ไม่ ทำไมมาเรื่องแพ้แล้วคะ
ผม ไปรู้อะไรมาคะ คนในวงการเขารู้อะไรกันอีก ผมยกตัวอย่างให้ฟังผมยกตัวอย่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่รู้อะไรผมผมพูดยกตัวอย่างให้ฟังนะฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้มันก็ต้องทำอย่างอย่างตรงไปตรงมานะครับนะฮะแล้วก็
อ่า เอ๊ ค่ะเอ๊ะตกลงเรื่องที่ นะฮะ
รองโจ๊กที่จริงแล้วให้สัมภาษณ์พี่น้องนักข่าวอยู่แล้วนะคะ

ถูกไหมที่มีการยิงรถนักข่าวใช่ไหมคะ
ทนายสิทธาเรื่องนี้จะเชื่อมโยงด้วยไหม?

เวลาใครที่เขาทำความผิดอย่างนี้ครับ

เรื่องเรื่องยิงรถนักข่าวนะครับ ก็เลยเอาเอาโพสต์ขึ้นไปในในในเพจนะครับ ว่าเนี่ยมันเคยมีเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิด
คิดว่ามันจะเป็นปมเดียวกันหรือเปล่านะครับเพราะตอนนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหมือนกันนะครับ เหตุเกิดกลางปีห้าเก้า ใช่ครับอันนั้น
กับว่า มีตำรวจเนี่ยไม่ไม่ถูกใจในการนำเสนอข่าวของนักข่าวคนนี้หรือมีการไปตั้งฉายา นะครับแล้วก็มีการตำรวจเอ่อรถของนักข่าวเนี่ยถูกยิงเป็นนักข่าวของทางตำรวจตลเองนะครับ อืม อืมเอ่อถ้า เดี๋ยวคุณกำลังจะบอกดิฉันว่าอะไรคะ

เวลาผมทำคดีนะผมก็ต้องไปศึกษาเรื่องเก่า

แล้วก็เรื่องของท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยรถถูกยิงมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่า
นะครับก็เลยไปค้นข่าวเก่าดูก็เลยไปเจอข่าวนี้เข้า นะครับอ่า
ซึ่งตอนตอนนี้ก็ยังจับไม่ได้ถูกไหมคะ
ก็เท่าที่ในข่าวเลยจำไม่ได้ครับจำไม่ได้
มีแต่ว่าความคืบหน้าความคืบหน้าแต่ว่าข่าวมันก็สิ้นสุดไปนะครับว่าจับไม่ได้นะครับ

ก็ต้องให้เขาทำหน้าที่ไปก่อนวันนี้นะครับนะแต่ว่าแต่ว่าในส่วนของ
คืออย่างนี้เหมือนที่ผมเรียนนะครับนะว่าเอ่อ
คือใครที่เราเป็นคู่ขัดแย้งอยู่เราต้องรู้อยู่แก่ตัวเราเองนะครับ
เหมือนกันเหมือนนักข่าวเนี่ยเขารู้ อยู่กับตัวเองว่าเขาขัดแย้งอยู่กับใครนะครับ

เรียนถามเพิ่มจากเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าคือสองเรื่องนี้อย่างที่บอกนะคะ
คือเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เป็นเงินภาษีประชาชนมันสำคัญหมดแหละนะคะ
ไม่ได้เกี่ยวว่าหลักหมื่นล้านหรือหลักพันล้านหรือหลักร้อยล้านนะคะ
แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าใครสักคนจะสั่งลงมือ กับรองโจ๊กโดยวิธีการ
ไม่ว่าจะเป็นลักษณะที่มาอาจจะแค่ยิงเตือนหรือใดก็แล้วแต่
แต่ว่าเกิดในที่ชุมชนกลางเมืองในลักษณะแบบนี้

คือมันมีตั้งหลายวิธีดิฉันก็ไม่รู้นะว่าเขาทำไงกันบ้าง
แต่มันก็มีตั้งหลายวิธีไม่เห็นต้องใช้วิธีแบบนี้เลยอะ

โอ้โห คืออย่างนี้คุณจอมขวัญโครงการนี้มันไม่ได้ว่าเป็นหมื่นล้านหรือว่าอะไรนะครับ
แต่ว่า ผลของโครงการเนี้ยสมมุติว่าถ้าเกิด
ไปให้การกับปปชแล้วไปสาวถึงคนที่เกี่ยวข้องกับโครงการนะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเนี่ยนะครับเขามียศมีตำแหน่งอะไรอยู่
เขาจะต้องออกจากราชการหรือถูกดำเนินคดีอาญาเนี่ยนะครับ
แล้วกับการที่หาทางทำยังไงก็ได้ไม่ให้ทางฝ่ายนี้นะครับ
ไปให้การเนี่ยมันคุ้มไหมล่ะ
เดี๋ยวนะตอนที่ทนายตั้มร้องตรวจไปเอ่อร้องสอบไปเนี่ยนะคะ
รู้สึกว่าจำเป็นต้องมีพยานจำเป็นต้องมีอีกปากนึง
จำเป็นต้องมีปากของพลตรวจโทษสุรเชษฐ์ด้วยเหรอ?

คืออย่างนี้ครับเอกสารมันก็ชัดแต่ว่า เวลาดำเนินคดีกับใครเนี่ยครับ
มันจะต้องมีพยานบุคคลไปรับรองเอกสารด้วย
นะครับแล้วแล้วผมก็เข้าใจว่าทางพลตำรวจโทสุรเชษฐ์บิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับ
น่าจะมีข้อมูลเชิงลึกที่สามารถที่จะไปให้ข้อมูลกับปปชได้

เพราะว่าเอกสารจะเป็นลายเซ็นของ ใช่ครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าคณะทำงานเนี่ยมีใครบ้าง
แต่เท่าที่ทราบเนี่ยก็คือดูจากตามเอกสารนะครับเพราะผมมอบเอกสารตรงนี้ให้ปปชไปแล้ว
เอางี้ก่อนคือในชั้นเฉพาะเอกสารก่อนในชั้นเฉพาะเอกสาร
คือคิดว่าชัดเจนพอที่จะเห็นว่าสองโครงการประมาณ สามพัน ล้านนี้เนี่ยทุจริตไหมเอาเอกสารก่อน
คือเฉพาะเอกสารมันก็จะบอกได้อย่างเดียวว่ามันมีการล่าช้ามันมีไม่ตรงสเปคอะไรยังไง
ว่าเนี่ยมันเอาได้เอาไปใช้ถูกวัตถุประสงค์ไหมแล้วมันได้ใช้ถูกต้องหรือเปล่า

ที่ปปชให้สัมภาษณ์ก็คือ ตรวจไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะลงพื้นที่สัปดาห์หน้า

คือจริงๆนะผมมาร้องตั้งแต่พฤษภาปีที่แล้วนะครับ
แต่ว่าทราบจากข่าวเนี่ยว่ายังไม่ตั้งยังไม่ได้มีการตั้งอนุเลยนะครับ
ผมก็รู้สึกเออเมื่อไหร่จะแล้วเมื่อไหร่จะจะถึง
เพราะว่าตอนนี้มันเรื่องนี้มันเริ่มมีการเข้มข้นแล้วนะครับ
เพราะว่าพยานจะเริ่มไปให้การแล้วก็มีการยิง
แล้วถ้าเกิดมันอนาคตมันเข้มข้นกว่านี้
แล้วปปชเกิดทำงานช้าขึ้นมานะครับ
มันมีคนเสียชีวิตขึ้นมาเพื่อจะปิดปากจะทำยังไงนะครับ
แต่ว่ายังไม่ไปว่าปปชนะครับ
ยังไงก็แล้วแต่คือพรุ่งนี้เนี่ยเขาก็จะเรียกผมเข้าไปแล้วแหละ

ไว้อยู่แล้วหรือเพิ่งนัดหลังจากมีเหตุยิง
นัดเมื่อวานนะครับ
แล้วก็ตัวผมมันจะเข้าไปแล้วแหละนะครับ
แล้วหลังจากผมก็คงจะเป็นท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยแหละนะครับ อืมค่ะ

คุณผู้ชมคะที่ฉันขอย้อนกลับไป
จริงแล้วทางพลตำรวจโทษสุรเชษเนี่ยนะคะ

เวลามีข่าวแต่ละรอบมักจะเป็นข่าวใหญ่
และเมื่อมีข่าวเฉพาะตัวคนจะคิดไปเยอะ
ถึงขนาดตอนคดีนี้ก็แล้วแต่ตอนที่เกิดเหตุตอนค่ำที่มีการยิงรถเนี่ยนะคะ
คนก็คิดไปสารพัดแม้กระทั่งโยงไปปมตอนที่มีการสั่งย้ายมีการสั่งปลด
ฉันใช้ภาษาง่ายนะคะ ต่างเนี่ยคือเอางี้ก่อน
เรื่องเรื่องตำแหน่งท่านต้นปีที่แล้วกับเรื่องนี้เกี่ยวกันไหม
ตอบ เท่าที่ตอบได้นะคะอ่า ไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยว กันเอาตอบได้เลยไม่ เกี่ยวกันเลยครับ
เรื่องตำแหน่งท่าน เกี่ยวกับบุคคลที่อาจจะเกี่ยวกับคดียิงไหมคะ
เรื่องการโยกย้ายผมเป็นเรื่องไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับบุคคลนี้นะฮะเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ผู้บัญชาระดับสูงท่านท่าน
นายกรัฐมนตรีท่านสั่งการนะ
คือบางคนก็จะมองว่าโอ้ยบิ๊กโจ๊กเด็กคนนั้นบิ๊กโจ๊กเด็กคนนี้
โจ๊กของคนนั้นบิ๊กโจ๊กของคนนี้เนี่ยนะคะ
คือเรียนถามใหม่ผ่านมาประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมง
มีสายจากผู้ใหญ่ท่านไหนเข้ามาหาท่านเองบ้างยังคะ
ไม่มีเลย ไม่มีอันนี้เรียนตรงนะครับ
ไม่มีเพราะว่าเป็นเรื่องคือเป็นเรื่องส่วนตัวผมเองนะครับ

ถึงแม้จะเมตตาผมหรือไม่เมตตาผมก็ไม่มีใครมายุ่งเกี่ยวนะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมก็ต้องต้องรับผิดชอบนะต้องแก้ไขปัญหานะครับเอง
คิดว่าจะมีการนัดพูดคุยหรือนัดเข้าพบอะไรจากผู้หลักผู้ใหญ่

อาจจะเป็นคนที่เป็นคนติดต่ออีกทีอะไรบ้างไหมคะ?

เพราะข่าวมันไม่เล็กนะคะแล้วมันก็จะยังไม่เล็กด้วยแหละ
เพราะว่าข้อมูลที่ท่านให้มากับสิ่งที่เปิดเป็นคดีในปปชเนี่ย

ก็วันนี้ไม่มีใครนัดมาครับค่ะครับ
มีแต่ก่อนหน้านี้แต่ผมก็ไม่ได้ไปนะครับ
แล้วคนที่นัดก่อนหน้านี้หลังจากเกิดเหตุค่ำวันนั้นมีติดต่อมาไหมคะ
ไม่มีไม่มีไม่มีติดต่อนะครับ
เรียนถามเรื่องของการทำงานในฐานะคนที่เคยทำงานตำรวจ
ผ่านมาเนี่ยค่ะประมาณสองสามวันแล้วยังไม่ได้ตัวคนยิง
ยังไม่รู้นะว่าเขาอาจจะรู้แล้วแต่เขาไม่บอกก็ได้นะคะ
หรืออาจจะยังไม่เข้าใจมูลเหตุจูงใจของการก่อเหตุ
อันนี้อัตราเร่งถือว่า น้อยไปหรือก็นี่แหละ
เฉลี่ยประมาณนี้แหละพรุ่งนี้จะค้นรถท่านต่อนะคะ
ใช่ใช่ใช่พรุ่งนี้ผมเป็นคนบอกเองฮะบอกให้
บอกให้ลื้อได้หมดเลยบอกให้คือรถผมจอดไว้สองวันแล้วนะครับ
เพียงแต่ว่าเขาก็ไม่กล้าลื้อกลัวผมจะไปรถเสียหาย
ผมจะฟ้องนะฮะผมก็บอกให้ให้ลื้อให้ผ่าให้เจาะได้เลยนะครับนะนะครับ
รถโดนยิงแล้วไม่กล้าลื้อรถเพราะกลัวโดนฟ้องแปลว่าอะไร
หมายว่าเขากลัวรถผมเสียหายนะเพราะมันต้องผ่าต้องอะไรต่าง
วันนี้ผมก็เซ็นเอกสารแล้วว่า ว่าผมอยากจะให้ทำให้เสร็จเลยนะฮะเพราะ
ทำอะไรมันต้องมีมูลเหตุจูงใจนะครับ ทำไมทำไม คนที่คิดว่าเป็นการสร้างสถานการณ์
คิดว่าเป็นใครพยายามจะปล่อยเรื่องนี้คะ
ก็เอ่อผมไม่ทราบเองแต่ว่าผมทราบจากพระผู้เป็นฝูงนะครับนะฮะ
ว่ามีการบอกว่าผมไปสร้างสถานการณ์เรื่องธุรกิจบ้างเรื่องอะไรบ้างนะครับ
วันนี้ผมต้องเรียกว่ามันไม่มีมูลเหตุจูงใจ
ไม่มีความจำเป็นที่ผมจะต้องไปทำอย่างนั้นนะครับ
เพราะว่าวันนี้ความเสียหายมันเกิดขึ้นกับผมเองแล้วก็รถผมก็เสียหาย
เรียนถามเพิ่มเติม แน่ใจว่านอกเหนือจากคดีตรวจสอบทุจริต ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วครับผมไม่มีประเด็นขัดแย้งกับ คนอื่นทั้งสิ้นนะครับ
นะฮะคืออย่างนี้ผมออกมา ประมาณปีนึงแล้วนะฮะ
ประมาณปีนึงแล้วถ้าผมมีเรื่องอย่างอื่นนะครับ

และอีกอย่างจะบอกว่าผมสร้างสถานการณ์เพื่อจะกลับไปเป็นตำรวจนะครับ
ผมเรียนตรงว่าถามว่าอยากกลับไหมอยากกลับนะครับ
แต่ว่าผมออกมาเนี่ยผมยังไม่เคยไปร้องเรียนที่ไหนเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องสร้างสถานการณ์แบบนี้มันหมดเวลาไปตั้งนานแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ต้องเรียนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องทรัพย์สินของชาตินะครับ

เพราะฉะนั้น ใครทุจริตเรื่องนี้ไปเนี่ย ผมว่าเวรกรรมต้องมีจริงนะครับ
ขอเป็นคำถามท้ายๆสำหรับสองท่านค่ะทนายสิทธาคือเข้ามาจับเรื่องนี้ด้วยเนี่ยนะ
เป็นเจรตำรวจแล้วก็ทางทหารนะครับประสานมาจะให้ผมเข้าไปคุย
กับผู้มีอำนาจเหมือนกันนั่นแหละครับแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้เข้าไป นะครับ อ่า
เพราะว่ารู้ว่าเข้าไปก็คงจะคุยเรื่องอะไรอ่าครับสุดท้ายค่ะ
เรียนคนนอกนะคะแล้วก็ รองโจ๊ก ประเมินแล้วว่าจะชัดเจนขนาดนี้ถูกไหมคะ
ได้ ประเมินไหมว่ามันอาจจะมีความเสี่ยงในรอบถัดๆไปถ้าใครยังคิดจะปองร้ายอยู่
ครับวันนี้เราก็ต้องระวังตัวให้มากขึ้นนะครับนะถามว่ากลัวไหมผมไม่ได้กลัว
คือต้องเรียนว่าถ้าผมกลัวเนี่ยผมคงไม่กล้าเซ็นเอกสารไปแบบนี้นะครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้เอ่อการที่ผมกล้าเซ็นเอกสารไปเนี่ยนะ
ผู้จัดการเขาอยู่หลายคนนะครับไม่มีใครกล้าเซ็นแต่ผมกล้าทำแบบนี้
กล้าเซ็นเอกสารแบบนี้เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งบ่งบอกว่าผมไม่ได้กลัว
นะฮะเปลี่ยนทีมแต่ว่าอย่างน้อยน้อยเนี่ยผมทำอะไรไปแบบนี้
อย่างน้อยผมก็มีที่ยืนอย่างมีศักดิ์ศรีสักเรื่องหนึ่งที่จะตอบคำถามสังคมได้แบบนี้
แบบที่ผมตอบอยู่ทุกวันนี้นะครับไม่งั้นผมจะเอาศักดิ์ศรีอะไรไปตอบคำถามสังคม
สังคมเขาเชื่อถือเชื่อมั่นคนอย่างผมนะครับนะวันนั้นวันนี้เราไม่ใช่คนคนดี
อะไรมากมายแต่ว่าอย่างน้อยเราต้องมี ศักดิ์ศรีบ้างสักเรื่องหนึ่งที่สามารถตอบ
คำถามได้แบบเรื่องเงิน สองพัน สามพัน ล้านแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมคะสองท่านนี้ได้ตอบคำถามที่เกี่ยวข้องกับตัวเองกับข่าวนี้
ไปแล้วเรียบร้อยนะคะแน่นอนนักข่าวจะทำงานต่อแน่นอนนะคะ
กับสตชนะคะโดยเฉพาะตำรวจชุดที่ต้องคลี่คลายคดีว่า
ถ้าคนที่เสียหายมั่นใจขนาดนี้มันมีมูลเหตุที่จะเจอตัวได้ง่ายหรือเปล่า
แต่ถ้าเป็นอย่างที่บอกมาทางข่าวนี้ดิฉันนึกไม่ออกเลยค่ะ
ว่ามันจะจบแบบไหนหรือแม้กระทั่งมันจะจางไปได้อย่างไร
หมดเวลาของรายการนะคะขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ